ปฐุมธานีผู้ชายคนหนึ่งก็เป็นธาตุยาเสพติด
เสพยาเมาเหล้าพอเสพยาเมาเหล้าก็คุ้มครั่ง
ทำร้ายร่างกายคนในครอบครัวขู่จะฆ่ายกครัวคนในครอบครัวตัวเองบ้าง
แล้วก็มีปมความขัดแย้งกับลูกพี่ลูกน้องเป็นทุนเดิมอยู่แล้ว
เอาเหล็กแหลมไปแทงคอลูกพี่ลูกน้องของตัวเองจนตาย
แล้วผู้ตายเขาก็เป็นโรคร้ายนอนรักษาตัวอยู่ในบ้านอยู่แล้ว
นะฮะพ่อของคนก่อเหตุก็บอกก็เสียใจแต่ว่าหวังว่าลูกชายออกมาจากคุก
รายงานครับ นี่เป็นเสียงยืนยันของนายสายชนยนต์อยู่อายุ สามสิบหก ปีผู้ต้องหาฆ่าในเปิร์กลูกพี่ลูกน้องของตัวเองเสียชีวิตค่ะห้องพัก
ภายในบ้านตำบลคูควางอำเภอลาดหลุมแก้วจังหวัดปฐุมธานี
เจ้าตัวยืนยันหนักแน่นว่าไม่ใช่คนทำ
ในขณะที่ตำรวจพบพิรุธหลังญาติของผู้ตายให้ข้อมูลเชื่อว่านายสายชนเป็นผู้ก่อเหตุ
จึงนำตัวไปเค้นสอบข้ามวัน สุดท้ายนายสายชนยอมรับสารภาพว่าฆ่าลูกพี่ลูกน้องของตัวเองจริง
แต่ไม่ได้ตั้งใจเอาถึงตายอยากขอโทษกับสิ่งที่เกิดขึ้นยอมรับทำไปเพราะขาดสติ
ขณะทำแผนประกอบคำรับสารภาพนายสายชนได้กราบขอโทษพ่อเป็นครั้งสุดท้าย
ขณะที่พ่อร่ำไห้รับคำขอโทษจากลูกชายพร้อมขอว่าหากพ้นโทษให้เปลี่ยนตัวเสียใหม่
ทำอะไรหัดคิดใช้สมองสติให้มีสติปัญญา

กินไปมันสร้างปัญหาทั้งนั้น

แล้วก็ทำตัวให้ดี
ด้านพี่สาวของผู้ตายเผยปมแค้นของนายสายชน
ว่ามาจากความแค้นส่วนตัวระหว่างเธอกับนายสายชนที่ก่อนหน้านี้เคยผิดใจกัน
และขู่จะฆ่าทั้งครอบครัว

พูดว่าอะไรคะ

พี่บอกว่าพ่อแม่พี่น้องกูลูกกูไม่เกี่ยวด้วย

เช่นเดียวกับแม่บุญธรรมของผู้ตาย
บอกว่าถึงแม้ผู้ตายจะเป็นโรคร้ายมาถึงสิบห้าปี
แต่ก็ไม่เคยเบียดเบียนหรือเป็นภาระใคร

แต่ต้องมาตายเพราะความแค้นที่ตัวเองไม่ได้ก่อขึ้น
ส่วนพฤติกรรมของนายสายชนหลานชายก็สุจทน
เคยเสพยาหนักจนสติเพี้ยน
เมื่อดื่มเหล้าจึงควบคุมตัวเองไม่ได้

ไม่เว้นแม้กระทั่งพ่อของตัวเอง

ขอให้ตายตกไปตามกัน
ไม่ตั้งใจแล้วมันตายได้ยังไงลูก
จะไม่ยกให้มันเด็ดขาดคราวนี้พอที
เมืองต้นเจ้าหน้าที่สันนิษฐานว่าผู้ก่อเหตุ
ใช้แท่งเหล็กแหลมแทงที่คอของผู้ตายจนเสียชีวิต
ฆ่าผู้อื่นโดยเจตนา
สุภกิจตะโกจีนถ่ายภาพสุชาดาสิริคงทีมข่าวไทยรัฐทีวีรายงาน